ชื่อว่าน้องไอโฟนไปช่วยคุณพ่อคุณพ่อเป็นช่างคือมันมีรถคันหนึ่งเขาจอดเอาไว้แล้วก็ทิ้งหมาเอาไว้กับกุญแจรถเอาไว้ในรถ

แล้วน้องอายุแค่เก้าขวบสะดอกกุญแจรถได้นะ

นี่ค่ะโอ้โหยอดวิวเป็นล้านน้องไอโฟนอายุแค่เก้าขวบอยู่ป สี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหัวกรดนะคะ
เจ้าของรถทิ้งหมากับกุญแจรถเอาไว้ในรถ
หมาตะกายประตูจนไปโดนปุ่มล็อกรถ
ประสานให้ช่างยุทธ์มาช่วยเหลือ
ช่างยุทธ์พาลูกชายมาก็คือน้องไอโฟน
แล้วน้องไอโฟนก็เนี่ยค่ะสะดอกกุญแจประตูรถได้แบบคล่องแคล่วมาก
นักข่าวก็เลยไปเจอช่างยุทธ์นะคะ
เปิดร้านทำกุญแจและรีโมทรถยนต์ในพื้นที่ตำบลบ้านสร้าง
ช่างยุทธบอกว่าทำงานนี้มาสิบกว่าปี
มีวิชาก็เลยสืบทอดให้ลูกชาย
เผื่อว่าวันหนึ่งจะได้ช่วยเหลือคนอื่น
น้องไอโฟนก็บอกว่าอนาคตไม่รู้หรอกว่าอยากจะทำอะไร
แต่ที่แน่ชอบงานช่างกุญแจมาก
คนชมก็ดีใจดีใจที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้นะคะ

แล้วให้ช่างยุทธกับลูกชายก็คือน้องไอโฟนลองเปิดดูซิ

คุณพ่อใช้เวลาแป๊บเดียวเองอะ สองสาม นาที

นาทีก็ทำได้แล้วอะค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
เปิดรถกับพ่อครับไปช่วยน้องหมาครับ ที่ วัดหัวกดครับ วัดหัวกด แล้ว
เป็นไงนานไหม ประมาณสี่ห้านาทีครับ ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ได้เลย เราอยากทำอย่าง

อยากครับ

เยอะไหม เคยครับ เยอะครับ จากพ่อครับ ชอบครับ เราได้ความรู้จากใคร ชอบไหมอาชีพนี้ แล้วอนาคตคิดยังจะทำอะไร
ก็ไม่ไม่รู้ครับ เป็นครับ เป็นช่างประแจไหม

พ่อ แต่น้องเขายืนยันว่าใช้ช่วยคนเท่านั้นใช่